ทีนี้ทางชาวบ้านก็เลยพาไปหาหัวหน้าหมู่บ้าน
หัวหน้าหมู่บ้านก็เลยจัดเนี่ยจัดให้ไปนอนพัก

หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านกลายเป็นหมู่บ้านล้าง
หลับไปปุ๊บคุณตาแกได้ยินเสียง

กำลังดูดปลายเท้าเพื่อนเขาอยู่

คนที่โดนดูดปรากฏว่าเสียชีวิตอีกหนึ่งศพ

ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่สถานีผีดุกับผม
แจ๊ควัชลพลฝึกใจดีเหมือนเช่นเคยนะครับ
ซึ่งแน่นอนครับว่าเรามีนัดเจอกันเป็นประจำทุกค่ำคืน
ของวันศุกร์สี่ทุ่มตรง
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นครับ
และวันนี้แขกรับเชิญของเราครับ
เขาเคยมาเยี่ยมเยี่ยมสถานีผีดุของเราแล้ว
ครั้งนี้เขากลับมาอีกครั้งหนึ่ง
พร้อมกับเรื่องที่มีชื่อว่า

แต่งตัวเข้มแบบนี้เป็นที่เรียบร้อยครับ

สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่แจ๊คสวัสดีครับ เคยมาเยี่ยมเยียน
สถานีผีดุของเราแล้วหนึ่งรอบ
ครั้งนั้นก็มาพร้อมกับเรื่องตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ครั้งนี้มาแนวเข้มเหมือนเดิม
นิรนามสามสามสามต้องฟังแล้วฮะเรื่องราวเป็นยังไงฮะ
ก็คือชื่อเต็มของนิรนามสามสามสามคือนักรบนิรนามสามสามสาม ใช่ครับผมอ๋ อ
แต่เราวันนี้เราจะไม่พูดถึงการไปสู้รบ
แต่เราจะพูดถึงว่าเขาไปเจอเรื่องลี้ลับยังดินแดนฆ่าศึก
เออเออน่าสนใจ ครับ
ก็คือนิรนามสามสามสามนะครับเป็น
หรือชื่อเต็มเรียกว่านักรบนิรนามสามสามสาม
เป็นทหารนิรนามที่ถูกส่งไปต่อต้านการก่อการร้ายของ
พรรคคอมมิวนิสต์ที่แทรกซึมเข้ามา
ยังราชนาจักรลาวเพื่อที่จะเข้ามาในประเทศไทย
ทางการก็เลยส่งทหารชุดนี้ไป
ทีนี้เนี่ยจุดเริ่มเรื่องของเรื่องนี้เลยคือ
ผมได้ขับรถไปตามถนนนะครับ
ผมได้ไปเจอคุณตาท่านหนึ่งใส่ชุดเป็ดน้อยวิ่ง

ผมก็เลยว่าเอ๊ะทำไมคุณตาท่านนี้น่าคุ้นฮะ

ผมก็เลยชะลอรถและสอบถามแกดูปรากฏว่า
แกเคยเป็นจ่าในสิบคนที่เคยร่วมรบกับเจ้านายเก่าผม

ทีนี้ก็เลยแบบลำลึกความหลังกันเลย
ทีนี้คุยนู่นคุยนี่กันจนได้เรื่องนี้มาเล่าให้ฟังนะครับ

แกสังกัดกองพลเสือดำถูกส่งไปรบที่เวียดนาม
หลังจากเสร็จศึกที่เวียดนามเนี่ยแกก็ได้กลับมาเฝ้าชายแดนที่ตาพญานะครับผมพอแกเฝ้าชายแดนที่ตาพญาอยู่เนี่ยปรากฏว่าหน่วยต้นสังกัดเนี่ยได้เรียกตัว
และประกาศว่าอยากจะขอทหารนิรนามเพื่อที่จะไปส่งส่งไปรบที่ลาวนะครับผม
คุณตาแกบอกเฮ้ยไปเวียดนามก็ไปมาแล้วเว้ยเดี๋ยวไปลาวบ้างดีกว่าอ่า
แกก็เลยสมัครเข้าเป็นทหารอาสานะครับผม
ทีนี้พอสมัครเสร็จปุ๊บเขาก็เลยเรียกเข้าไปทำพินัยกรรม
เขียนใบลาตายถอดยศถูกต้องครับ
เพราะว่าการลบครั้งนี้เป็นเป็นการลบที่ความลับสุดยอดเลยนะครับผม
ก็เลยหลังจากเสร็จเรื่องเอกสารเสร็จปุ๊บเนี่ยเขาก็เลยให้ไปฝึกทบทวนประมาณสองสัปดาห์นะครับ
แล้ววันเคลื่อนย้ายกำลังพลก็เกิดขึ้นนะครับผม
วันนั้นเนี่ยเขาไม่บอกไม่กล่าวเลยว่าจะเคลื่อนย้ายกำลังพลตอนไหน
อยู่ดีก็สั่งให้เตรียมพร้อมเลยเสบียงอาหารต้องให้อยู่ได้เจ็ดวันนะครับผม
ขึ้นเครื่องบินนะครับไปลงที่สนามบินแห่งหนึ่งของประเทศลาว
แล้วก็ขับไปเรื่อยแบบไม่รู้วันรู้เดือนเลยจนไปสว่างอยู่ที่ชายป่าแห่งหนึ่ง
พอไปสว่างอยู่ที่ชายป่าปุ๊บเขาก็เลยปล่อยทหารชุดนี้ลง
ซึ่งหัวหน้าทีมยศร้อยโทนะครับตอนนั้นคุณตายังผู้เล่านี่ยังยศสิบโทอยู่
ทีนี้เนี่ยพอหลังจากปล่อยลงปุ๊บเขาก็มอบแผนที่ให้
แล้วก็กำชับว่าพวกคุณเนี่ยต้องเดินตามทางเส้นนี้ไปนะอย่างเร็วสามวันอย่างช้าไม่เกินห้าวัน
ห้ามออกนอกเส้นทางแล้วคุณจะได้พบกับพวกคุณที่ ที่รออยู่ ที่รออยู่
ใช่ หลังจากนั้นปุ๊บเนี่ยทางทีมเขาก็เลยเร่งฝีเท้าเดินเดินไปเรื่อยเดินเดินจนแบบ บ่ายแก่
ไปพบกับหมู่บ้านกลางป่านะครับผมซึ่งลักษณะถนนก็เป็นถนนคล้ายกับที่เขาตัดไม้แล้วก็เป็นรถลากซุงอะ
เป็นถนนอย่างนั้นครับผมทีนี้เนี่ยพอไปเจอหมู่บ้านปุ๊บก็ดีใจกันก็เลยแบบ
เข้าไปขอพักอาศัยเขาซึ่งไทยกับลาวก็เป็นบ้านพี่เมืองน้องกัน
แล้วก็คุยกันก็ค่อนข้างจะรู้เรื่องนะครับก็อาศัยข้าวเขากินอาศัยที่เขานอน
จนตื่นมาตอนเช้าชาวบ้านเขาก็ทำอาหารมาต้อนรับนะครับแต่ทีนี้เนี่ย ทางหัวหน้าทีมเนี่ยเขาบอกว่าเฮ้ยเรา
เราไม่ใช่คนพื้นที่และเราไม่คุ้นกับภูมิประเทศ อยากจะจ้างชาวบ้านเขานำทางไปดีกว่า
มันจะชัวร์กว่าอ่าทีนี้พอตกลงกันได้ปุ๊บก็เลยว่าจ้างชาวบ้าน
ก็มีชาวบ้านสองคนนะครับอาสาที่จะไปส่งทหารชุดนี้นะครับผม
หลังจากนั้นเนี่ยทางทหารชุดนี้กับชาวบ้านที่นำทางก็เลยเดินทางไป
เดินทางไปเรื่อยนะครับผมทีนี้เนี่ยเดินทางมาได้สักครึ่งวัน
มันจะมีมันจะไปพบทางสามแยกคล้ายกับทางสามแพ่ง
ทางชาวบ้านก็เลยบอกว่านายถ้าเราเดินไปตามทางเนี่ยมันจะไม่มีหมู่บ้านนะ
แล้วมันจะไกลมันจะอ้อมแต่ถ้าไปตามเส้นทางเส้นนี้เนี่ย
เราจะไปพบกับหมู่บ้านแล้วมันจะล่นระยะเวลาการเดินทางถึงหนึ่งวัน
ทีนี้ทางหัวหน้าทีมก็เลยบอกเฮ้ยเอาวะตั้งหนึ่งวันเว้
แล้วก็มีชาวบ้านมีบ้านหมู่บ้านชาวบ้านให้พักด้วย

พรานแล้วกันทีนี้ทางนายพรานก็เลยแบบพาไปอีกเส้นทางหนึ่งซึ่งอยู่นอกนอกเหนือจากแผนที่ที่ทางหน่วยต้นสังกัดให้ มานะครับ ผม ก็เดินตามทางไปเรื่อยๆครับเดินตามทางไปเรื่อยๆพอเดินตามทางไปเรื่อยๆปุ๊บเนี่ยช่วงนั้นมันเป็นช่วงบ่ายแก่ๆแล้วประมาณบ่ายสองบ่ายสามแล้วมันจะมีชาวบ้านสองคนเดินสวนออกมาอืมอืม

แล้วชาวบ้านสองคนนั้นก็ผ่าจากไปนะครับผม

ชาวบ้านกำลังล้มตายกันแบบ

ตอนนี้กำลังแบบมีกำลังมีงานศพกันเลยตอนนี้
ทีนี้ก็เลยบอกมันเดินมาได้ครึ่งทางแล้วอะ

หัวหน้าทีมก็เลยสั่งเดินหน้าต่อนะครับ

จนประมาณสักสี่โมงกว่าเกือบห้าโมง

ประมาณห้าสิบกว่าหลังคาเรือน

คือเราแค่เราไปเจองานศพงานเดียวมันก็

แล้วชาวบ้านเขาก็ไม่มีกระจิตกระใจจะต้อนรับเราอะ

ทีนี้ทางชาวบ้านก็เลยพาไปหาหัวหน้าหมู่บ้านนะครับ

จัดให้ไปนอนพักที่บ้านเขา
บ้านบ้านผู้ใหญ่บ้านนั่นแหละเรียกง่าย

คุณตาแกเล่าให้ฟังมันเศร้าสลด
ยังไงก็ไม่รู้อะก็ไม่มีกระจิตกระใจ

หลังจากกินข้าวเสร็จปุ๊บเราก็กางมุ้งกางมุ้งกาง
อะไรก็นอนกันใต้ถุนบ้านผู้ใหญ่นั่นแหละ

คล้ายกับเราเวลาเรากินหอยจุ๊บอะ

ก็ไม่ได้สนใจไงแต่แกก็ หลับไปพอแกหลับ
ก็แววได้ยินเสียง ก็ว่าใครมันกินอะไรดึกดื่นว่าก็กะว่าจะออกไปด่าแต่ว่าหนังตามันหลับ

แกก็จะได้ยินเสียงสลับอย่างนี้จนแบบรุ่งเช้าเลย
พอรุ่งเช้าปุ๊บปรากฏว่าแกได้ยินเสียงทหารโวยวาย
บอกเอ้ยเอ้ยอะไรวะเนี่ย

หมู่บ้านทั้งหมู่บ้านกลายเป็นหมู่บ้านล้าง

รอบหมู่บ้านเนี่ยมันเป็นมีแต่หลุมฝังศพ
เห็นเลยเห็นเป็นดินเนินขึ้นมาเลยอะ

ปรากฏว่าในพานนอนตัวซีดนะครับ
แล้วปลายเท้าเนี่ยเหมือนมีรอยดูด

และที่หนักไปกว่านั้นคือทหารที่มาในทีม
อาการโคม่าคนหนึ่งคือหายใจล่อแร่ล่อแร่แล้วอะ

คือรอบข้างเรามันมีแต่บ้านล้างแล้วก็หลุมศพ

ถ้ามีโอกาสเขาขับกลับมาขุดคืนญาติเขา

แคล่ไม้ไผ่ขึ้นมาแล้วก็หามเพื่อนเราไป

คือตอนแรกจะเดินทางกลับทางเดิมมันก็ไกล
แล้วทีนี้เราก็เดินตามทางนี้ไปดีกว่า

ปรากฏว่าขณะที่เดินมาเรื่อย
เพื่อนที่ทหารที่มาด้วยกันเสียชีวิต

จนแบบเดินไม่รู้รู้หลักรู้จุดหมายอะไรเลย
จนเวลามันเย็นย่ำค่ำแล้วอะ
พอค่ำแล้วปุ๊บทีนี้ทางหัวหน้าทีมก็เลยสั่ง
สั่งกางเต็นท์สั่งเตรียมความพร้อมอะไรไว้

ทีนี้ก็เลยเอาผ้าใบห่อศพไว้
แล้วศพตั้งไว้วางไว้ข้างกองไฟ

หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ก่อกองไฟขึ้นมา
เอาฟืนใส่ฟืนใส่ก่อกองไฟสุมกันขึ้นมา

แล้วก็เราสามคนก็นั่งล้อมกองไฟไว้
ทีนี้เนี่ยเหมือนกับว่าเราเดินทางเหนื่อยมาทั้งวัน
ก็เผลอหลับเผลอหลับทั้งหมดเลยเวรยามอะ
หลับไปปุ๊บคุณตาแกได้ยินเสียง
อะไรวะแกก็คือมันหนังตามันหลับแต่หูมันได้ยิน

เหมือนแบบเสียงดูดอะไรสักอย่างอะแกก็

ปรากฏว่าเพื่อนเพื่อนเขานั่งอยู่อย่างเงี้นะ

แล้วมันมีแกสังเกตแกเห็นว่ามันมีเงาดำ
กำลังดูดปลายเท้าเพื่อนเขาอยู่
คุณตาแกก็เห็นอย่างนั้นแกก็สติกลับขึ้นมาเต็มร้อยเลย
ก็ลุกขึ้นใช้เท้านี่หวดเข้าไปร่างนั้นเต็มเลย
ดังตับเลยแล้วร่างนั้นก็แบบ

แกก็เลยยิงปืนไล่หลังไปยิงแบบยิงยิงยิงยิงยิง
และทีนี้ทุกคนพอได้ยินเสียงปืนก็ตื่นกันหมดเลย

เล่าให้ฟังว่ามันถามสอบถามว่ามันเป็นอะไรยังไง
คุณตาก็เลยเล่าให้ฟังว่ามันมีนี่นะมาดูดตรงนี้
พอปรากฏว่ามาดูที่ร่างคนที่โดนดูดปรากฏว่าเสียชีวิตอีกหนึ่งศพ

ทีนี้ผู้หมวดแกก็เลยบอกว่าเฮ้ยมันไม่ได้แล้วว่ะ
ก็เลยสั่งให้เอาปืนประจำตัวออกมายิงขึ้นฟ้าคนละนัดคนละนัดคนละนัด
แล้วทีนี้เนี่ยพี่แจ๊คคือระหว่างที่ยังไม่ได้ยิงปืน
เสียงเงียบนะมันมีเสียงคนเดินอะสวบสวบสวบอยู่รอบรอบรอบ
พื้นที่ที่เรากางเต็นท์นอนกันสวบพอยิงปืนปั้งปุ๊บก็เงียบ
พอเงียบสักพักหนึ่งก็เดินสวบสวบสวบสวบ
หมวดก็สั่งยิงปืนก็ยิงปั้งอีกก็เงียบอีก

พอจนรุ่งเช้าปุ๊บมันก็มีกองลาดตะเวนของทหารนิรนามเหมือนกันเนี่ย
เดินผ่านมาเจอพอดีแล้วเขารู้แล้วว่ามาจากที่เดียวกัน

ทีนี้ทางชุดที่มาเจอชุดของผู้หมวดท่านนี้ก็เลยบอกว่า

ทำไมคุณไม่ไปตามเส้นทางที่เขากำหนด

ทางผู้หมวดก็เลยบอกว่าอ๋อพอดีมันมีชาวบ้าน
อาสาว่าทางนี้มันใกล้ที่สุดครับอะไรอย่างนี้ไง
คุณรู้หรือเปล่าว่าหมู่บ้านที่คุณผ่านมา
เขาเป็นไข้ป่าตายกันยกหมู่บ้าน

หลังจากเสร็จภารกิจปุ๊บเขาก็เลย

บินกลับมาส่งที่ประเทศไทยสองศพครับผม ครับ

เพราะฉะนั้นไอ้เสียงดูดในที่นี้เนี่ย

ตามเรื่องเล่าตามตำนาน

เขาจะเรียกเป็นตัวกองกอยลักษณะคล้าย

เหมือนลิงแต่ชอบมาดูดเลือดที่ปลายนิ้วเท้า เออยังไม่ทันไป ครับผม

ก็คือคุณตาแกบอกว่า
มันมีประเทศมหาอำนาจประเทศหนึ่งนะ
เขาคิดว่าเขามีกองพลทหารที่ยิ่งใหญ่

เพาะในป่าดงดิบแถบ
บ้านเราเนี่ยมันมีเรื่องลี้ลับอยู่ในป่าเยอะแยะมากมาย

ใช่ครับ เพราะว่าทั้งโลก มันยังมี

ให้กับนักวิทยาศาสตร์อีกเยอะแยะมากมาย
เป็นเรื่องที่วิทยาศาสตร์ยังหาคำตอบไม่ได้

เห็นบอกว่านอกจากเรื่องนี้แล้วเนี่ย

อืมอันนี้เรื่องที่เมียนมาก็คือแบบ

ผมจะเล่าอยู่ประมาณสองสามเรื่องนี่แหละ

ก็คือเกี่ยวกับประเทศพม่านะครับ

ร้อยเอกเจ้าดีกับผมเนี่ยก็คือเป็นคล้ายกับเพื่อนกันนั่นแหละแต่เขาจะอายุเยอะกว่าผม
อ่าตัวร้อยเอกจอดีเนี่ยจะเป็นนายทหารอยู่ฝั่งประเทศพม่านะครับผม
จะเป็นทหารของรัฐกะเหลี่ยงนะครับผม
ซึ่ง ร้อยเอกจอดีได้เล่าเรื่องนี้ให้ผมฟังนะครับ
เล่าให้ฟังว่าย้อนกลับไปช่วงที่เขากำลังลบกับฝ่ายตรงข้ามอยู่
ก็คือลบกับนั่นแหละ
ทีนี้เนี่ยแกจะมีลูกน้องคนสนิทอยู่คนนึงนะครับ
ชื่อพระพาพระพาเนี่ยจะเป็นขุนทหารที่จอดีไว้ใจมากที่สุด
แล้วมักจะใช้ให้ทำงานสำคัญสำคัญ
ไม่ว่าจะเป็นงานอะไรก็ตามคุ้มครองเสบียงหาข่าวนู่นนี่นั่น
แกจะใช้พระพาเพราะว่าพระพาจะทำงานไม่เคยพลาด

ชาวบ้านเขามาแจ้งว่ามีกองทหารฝ่ายตรงข้ามเนี่ย
มาตั้งแคมป์อยู่

เหมือนกำลังจะเตรียมการเข้ามาโจมตีพวกเรานี่แหละ

พระพาก็เลยไปสืบหายไปประมาณสักเจ็ดวันสามวันหรือเจ็ดวันนี่แหละ
ปรากฏว่าวันนั้นเนี่ยจอดีกำลังนั่งทำธุระอยู่ที่ใต้ถุนใต้ถุนบ้านไม่รู้ทำอะไร
ปรากฏว่าพระพาโผล่มาจากไหนไม่รู้บอกว่า พี่เนี่ยเจอแล้วเจอทหารแล้ว
มันอยู่ห่างจากหมู่บ้านคนประมาณสามกิโลตามที่ชาวบ้านแจ้งมา
ทีนี้จอดีก็เลยบอกเฮ้ยวันนี้มันค่ำแล้วเดี๋ยวเองไปรอข้าที่หมู่บ้านนู้นนะเดี๋ยวข้าจะตามไป
พอรุ่งเช้าปุ๊บจอดีก็เลยพาทหารอีกสิบคนไปสืบไปสืบต่อ
ก็เลยไปเจอนัดเจอกับพระพาที่ที่หมู่บ้านทีนี้พระพาก็เลยนำทางนำทางไป
แต่สิ่งที่ทำให้จอดีตกใจมากกว่าเจอทหารคือ
เจอศพคนกำลังถูกแขวนคออยู่
ซึ่งศพศพนั้นคือศพพระผาคนที่มา
ที่มาแจ้งข่าวให้เขาทราบเนี่ย
แล้วศพมันกำลังขึ้นอืดบวมฉึกเลยอะ เฮ้ย
ใช่ด้วยความที่ว่าโอ้โหแค้นมากเลยจอดีตอนนั้นน่ะ
แค้นมากเลยมึงโอ้โหฆ่าคนสนิทกู
ตอนนั้นที่เตรียมไปมีกำลังคนอยู่สิบคน
จอดีสั่งบุกเลยทหารประมาณสัก

โดนจอดีถล่มซะแบบเละเลยอะด้วยความแค้นอะ
ปืนกลจานขนาดร้อยนัดสั่งกดเต็มที่เลยสองกระบอกสองร้อยนัด
แค้นมากเลยแต่แกก็ไม่สามารถที่จะไปชิงศพเอา
เอาศพมาทำพิธีได้ก็ถูกปล่อย
เพราะว่าพวกนั้นมันตายไม่หมดไง

รุปคือตัวของพระพลา ใช่ โดนจับได้ โดนจับ
แต่ตัวเองเนี่ยยังห่วงภารกิจที่นายสั่ง
ก็เลยมาบอกเพื่อให้นายกลับไปที่ฐานนั้น
ปรากฏว่าไปเจอศพของพระพลา

โอ้โหเรื่องเรื่องเกี่ยวกับ ทหาร ในป่า
การรบสงครามโหดร้ายนะ
ใช่ครับผมคือมันมีอะไรที่คนเรายังไม่รู้อีกเยอะ
เกี่ยวกับเรื่องในป่าเรื่องสงครามเนี่ย
โหดร้ายมากเรื่องสงครามเวียดนามเรื่องอะไรอย่างนี้
นะฮะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งบรรยากาศในการฟัง
ประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญคุณผู้ชมครับ
เพราะว่าแต่ละเรื่องที่เราฟังกันมา
ซึ่งแน่นอนอย่างที่เราคุยกันว่า
สิ่งลี้ลับที่มันอยู่ในป่ามันมีอีกเยอะแยะมากมายและพวกเขาเหล่านี้แหละครับคือเหล่าบรรดาทหารหารทั้งหลาย
ที่ต้องตะเวนตามจุดต่างอยู่ในป่าเนี่ยเขาต้องเจออะไรพวกนี้ เยอะ
แต่ผมเชื่อว่าพอทหารที่เขาเข้าไปในป่าบ่อย
เขาจะมีเลเวลในการรับมือกับสิ่งพวกนี้พอสมควรเหมือนกัน

นั่นคือเรื่องของคุณหนึ่งเกียร์อานะขอบพระคุณครับคุณหนึ่งครับ
เอาละครับคุณผู้ชมครับสำหรับในค่ำคืนวันนี้สถานีผีดุของเรา
เวลาหมดหมดเวลาเป็นที่เรียบร้อย
แต่ก่อนที่จะจากกันไปฮะฝากคุณผู้ชมไว้ด้วย
สำหรับท่านไหนที่อยากจะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตื่นเต้นน่ากลัวแล้วก็สยองขวัญ
ซึ่งทางทีมงานก็รอรับเรื่องจากคุณผู้ชมอยู่นะครับ

และสัปดาห์หน้าครับสี่ทุ่มตรง
อย่าลืมนะครับว่าเรามีนัดล้อมวงในการฟังประสบการณ์ตื่นเต้น
ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นในสถานีผีดุครับ

ส่งคุณผู้ชมทุกท่านเข้านอนนอนหลับฝันดีผีไม่หลอกนะครับ
และที่สำคัญไม่เชื่ออย่าลบหลู่
ฝันดีราตรีสวัสดิ์ทุกท่านครับสวัสดีครับ